อะอะง่วงใช่ไหมล่ะ เอาเอาหาวอีกบายบายแบบเนี้ยหนังท้องตึง
โดนแอร์เย็นๆหนังตามันก็ต้องมีหย่อนกันบ้างเอางี้มาขยับแข้งขยับขากันหน่อยดีไหม
เรามีท่าออกกำลังกายแก้ง่วงง่ายๆมาฝากรออะไรอยู่ล่ะ

รับรองว่าคุณจะสดชื่น